ท่านผู้ชมครับการเมืองยังเข้มข้นอยู่นะฮะ

ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไล่ดูเพิ่มเติมทางการเมืองหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือไม่อย่างไร

การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพฤหัสนี้
กรกฎาคมจะเกิดขึ้นหรือไม่
วันนี้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
นัดประชุมกันแล้วก็มีมติออกมานะครับ

ขอให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล

รัฐสภาที่ประชุมกันเมื่อสิบเก้ากรกฎาคม

วันโหวตเลือกนายกครั้งที่สองจำได้ไหม

วันนั้นที่ประชุมมีมติ ว่าการเสนอชื่อคุณพิธา
ซ้ำอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นยัตติซ้ำ
ค่ะ โหวตชื่อซ้ำไม่ได้ในสมัยประชุมเดียวกัน
ก็เลยมีคนไปยื่นเรื่องกับผู้ตรวจการแผ่นดินเอาไว้
เพื่อขอให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล

หลังจากประชุมกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ตรวจการแผ่นดิน
พันตำรวจโทกีรบกฤษธีรนนท์เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน

บอกว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมเป็นต้นมาเป็นที่ทราบกันดีว่า
ทั้งในรัฐสภานักวิชาการและประชาชนทั่วไป
มีความสงสัยว่าการดำเนินการของรัฐสภาขัดแย้งรัฐธรรมนูลหรือไม่
ซึ่งประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้มอบหมายให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ติดตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของรัฐสภาดังกล่าว
จนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมีสมาชิกรัฐสภาและประชาชนทั่วไป
ยื่นคำร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้พิจารณาวินิจฉัยในประเด็นดังกล่าว
และตอนนี้ได้รับเรื่องไว้ทั้งสิ้นสิบเจ็ดคำร้องนะครับ
ในคำร้องเหล่านั้นมีคำขอที่สำคัญที่ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาอยู่สองเรื่อง
ประกอบด้วยเรื่องที่หนึ่งการกระทำของรัฐสภาที่มีมติ
ไม่ให้มีการเสนอรายชื่อบุคคลเพื่อเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นการเสนอยติซ้ำอันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
ประเด็นที่สองก็คือผู้ร้องเรียนมีความประสงค์
ที่จะให้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีคำขอไปยังสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้ออกมาตรการหรือวิธีการชั่วคราว
เพื่อให้ชะลอการเห็นชอบบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ไว้ชั่วคราวก่อน จนกว่าศาลรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย
ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมีมติเป็นเอกฉันนะครับ
ให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้วินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ส่วนประเด็นที่สองผู้ตรวจการแผ่นดิน
พิจารณาแล้วเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวมีลักษณะขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูล
และหากปล่อยให้มีการดำเนินการคัดเลือกหรือให้ความเห็นชอบบุคคล
ผู้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัย
ก็อาจจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศและยากที่จะเยียวยาแก้ไข
จึงเห็นด้วยกับคำร้องเรียนที่จะขอให้สารรัฐธรรมนูล
กำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวเพื่อให้ชะลอการให้ความเห็นชอบ
ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกไปก่อน
จนกว่าสารรัฐมนูลจะมีคำวินิจฉัยว่า
การเสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นนายกซ้ำเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมนั้น
ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
รัฐมนตรีนั้นเนี่ย มีกำหนดไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญ การดำเนินการดังกล่าวนะครับมีลักษณะที่อาจจะขัดหรือแย้ง กับรัฐธรรมนูญ หากมีการดำเนินการใดๆต่อไปก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งกับศาลรัฐธรรมนูญ
อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง
ที่จะขอ ให้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรการ หรือวิธีการชั่วคราว
เพื่อขอให้ชะลอ การให้ความเห็นชอบ
บุคคลที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีออกไปก่อน
ก็คาดว่าสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินน่า
จะส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลวันพรุ่งนี้นะฮะ ค่ะ
ทีนี้ปกติแล้วสารรัฐธรรมนูลท่านก็จะมีประชุมทุกสัปดาห์เนี่ย
คือทุกวันพุธ พรุ่งนี้อังคารใช่ไหม ใช่ค่ะ ก็มะรืนนี้
วันพุธถ้าเกิดสารรับเรื่องไว้พิจารณาวินิจฉัย
ระหว่างที่รอการวินิจฉัยเนี่ยก็อาจจะเหมือนเรื่องหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธา
เพราะว่ามีคนร้อง คู่ไปด้วยก็คือขอให้ชะลอ การเลือก นายก รัฐมนตรีไว้ก่อน ผมเองในฐานะที่เคยเป็นอดีต กรรมาธิการการ ข้อบังคับและประธานส
ก็อาจจะมีคำสั่งหรือว่ามติของศาลออกมาก็ได้ใช่ไหมคะ

ซึ่งพระหัสที่จะถึงนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ก็อาจจะต้องชะลอไปก่อนนะการโหวตเลือกนายกวันนั้นนะฮะ
คือจริงแล้วประเด็นเรื่องของการชะลอการโหวตนายกครั้งที่สาม

มันก็มีเกริ่นเปลยออกมาก่อนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินจะมีมติอีกนะคะ
เพราะว่าเพื่อไทยเปลยมาก่อนหน้านี้แล้วว่า
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเลื่อนออกไปก่อน
เพราะว่าเหมือนคุยกันแล้วอะ
แต่มันก็ยังไม่ได้ข้อตกลงที่มันชัดเจนหรือว่าทางออกที่มันแน่นอนถูกไหมคะ
เรื่องนี้ถามว่าประธานสภาว่ายังไงบ้าง

ในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภาก็บอกว่า
อันนี้เดี๋ยวต้องรอให้ฝ่ายกฎหมายเข้าประชุมกันก่อนแหละ
เพราะว่าเดี๋ยววิปสามฝ่ายก็จะมีการนัดพูดคุยกัน
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยบ่ายสองโมงเห็นว่าแปดพักร่วม
เขาก็จะมีการนัดพูดคุยหารือกันเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาการหารือของทุกฝ่ายเนี่ย
มาประกอบการพิจารณาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถามอาจารย์วันนอร์
ในฐานะประธานรัฐสภาในวันนี้ว่าจะมีการเลื่อนประชุม

อาจารย์วันนอบอกยังสรุปไม่ได้หรอกมันต้องรอก่อน
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหมอชลนาน
แพทย์ชนละนั่นศรีแก้วก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้
ก่อนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเขาจะมีมติส่งสารแล้วนะคะ
ว่าเพื่อไทยเองจริงก็อยากจะให้เลื่อนเรื่องของการโหวตนายก

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูวิบสามฝ่ายในวันที่ยี่สิบหกอีกทีนึง
ถ้าเขามีความเห็นที่มันแตกต่างออกไปมันก็ต้องรับฟังเหมือนกัน
แม้ว่าเราเห็นว่าควรเลื่อนแต่ถ้า สามฝ่ายสองฝ่ายเขาเสนอกับท่านประธาน
ว่าควรเลื่อนด้วยเหตุผลอื่นนะครับ
ท่านประธานตัดสินใจเลื่อนก็เป็นอำนาจของท่านประธานครับ
คือหน้าที่เรานะครับเราเอายี่สิบเจ็ดเป็นตัวตั้งเนาะ
เรารับโจทย์มาอย่างนั้น เราก็พยายามพยายามทำให้ถึงที่สุดนะครับ
ออกมาที่ประชุมแปดพรรคร่วมเรามีข้อสรุปมีมติอย่างไรก็เป็นองค์ประกอบฝ่ายเรา
ส่วนประเด็นนี้พอผู้ตรวจการมีมติออกมาแบบนี้ท่าทีของสวเป็นยังไงกันบ้าง
จริงส่วนตัวผมไม่ขัดข้องนะจะเลื่อนก็เลื่อนไม่ติดเลย
ว่าจะมีการประชุมให้เลือกนายกวันไหน
เอาเป็นว่าขอให้พักร่วมเนี่ยไปพูดคุยตกลงกันให้ได้ข้อสรุปก่อนก็แล้วกัน
เอาไว้ให้ชัดเจนแล้วค่อยมาเลือกกันอีกทีมันจะได้ไม่แบบลักลั่นอะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวไม่เลื่อนยังไง
เอาให้จบผมยังไงก็ได้
แต่ในมุมของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ
บอกไม่เห็นด้วยเลยจริงถ้าจะเลื่อนการโหวตนายกออกไป
ก็ถามว่าทำไมคุณหญิงหมอถึงไม่เห็นด้วย

คุณหญิงหมอบอกว่าคืออยากที่จะให้ประเทศเนี่ยได้รัฐบาลโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพราะคือมันช้ามาพักนึงแล้วไง
ไม่อยากที่จะให้เลื่อนคือมันเดินหน้าโหวตไปก่อนได้ไหม
ให้เป็นไปตามคันลองตามเสียงข้างมากเป็นผู้ที่จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อน
ไม่ใช่สวิตช์กลับไปเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
เพราะมันแย่มาพอสมควรแล้วอะ

พฤหัสนี้ได้ข่าวว่าอาจจะเลื่อนไหมคะ คุณหมอ
ได้ข่าวจากหนังสือพิมพ์ ว่า ว่ามีท่านสวอยากจะเลื่อนเสนอให้เลื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ได้ได้ทราบ
โดยส่วนตัวคิดว่าควรได้รัฐบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้

ใช่ค่ะแล้วก็ควรให้มันเป็นไปตามคำลอง
เพื่อให้พรรคเสียงข้างมากนะคะเป็นผู้ที่จัดตั้งรัฐบาลได้
ซึ่งซึ่งมันก็แย่มาพอสมควรแล้วนะคะ

พอเวลามันมีประเด็นเรื่องเหล่านี้นะครับถ้ามันไม่ยุติ
มันก็มันอาจจะมีอะไรแทรกมาอีกเยอะ

แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลอะไรดีที่สุด
ก็กำหนดกำหนดวันกันมา
หรือว่าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเสนอชื่อซ้ำได้หรือไม่ได้เนี่ย
มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งใช่ไหม
แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือถ้ามีการเสนอชื่อจะซ้ำได้หรือไม่ได้
หรือว่าจะคนใหม่หรือคนเก่าชื่อเดิมชื่อใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยเสียงถึงหรือเปล่า
เสียงที่ต้องได้ของที่ประชุมรัฐสภาต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ทุกผู้ชมครับทีนี้ถ้าจะมองในแง่ของการเสนอชื่อซ้ำยติซ้ำได้หรือไม่ได้อย่างไร
ที่มีผู้ยื่นไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้เสนอเรื่องไปยังสารลำนูนให้วินิจฉัยตีความเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะฮะนายจรัญ ภักดีธนากุลนี่เป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
มองว่าสารรัฐธรรมนูลไม่สามารถตีความหรือว่าตรวจสอบข้อบังคับของรัฐสภาได้นะครับ
เพราะถือเป็นเรื่องภายในของรัฐสภานะฮะในอำนาจแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาจะต้องมีการคานอำนาจซึ่งกันและกันนะครับ
เพราะฉะนั้นสารรัฐธรรมนูลไม่มีอำนาจรับเรื่องลักษณะนี้มาพิจารณา
ส่วนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้สารรัฐธรรมนูลมีคำสั่งให้รัฐสภาชะลอการเสนอชื่อบุคคล
ให้รัฐสภาเห็นชอบเพื่อแต่งตั้งเป็นนายกไว้ก่อนจนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัยในเรื่องนี้ออกมา
นายจรรย์มองว่าไม่สามารถทำได้อีกเช่นกันนะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจบังคับสถาบันรัฐสภา
วุฒิสภาหรือสภาผู้แทนรัศดร ถ้าทำอย่างนั้น ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เกินขอบเขตความมุ่งหมายของกฎหมาย
และสารรัฐธรรมนูลเองก็ไม่เคยมีตัวอย่างคำสั่งแบบนี้มาก่อน
มีแต่สามารถมีคำสั่งให้สสสวหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ เป็นการวินิจฉัยเฉพาะตัวเฉพาะบุคคล
ดังนั้นทางออกเรื่องนี้จึงอยู่ที่ประธานรัฐสภาที่จะเรียกประชุมแล้วก็ต้องหารือกับสมาชิกเพื่อรับฟังว่าจะดำเนินการอย่างไร
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ที่นัดเอาไว้ว่าจะโหวตนายก จากนั้นก็ใช้มติของที่ประชุมเนี่ยเป็นทางออกต่อไปนะครับ
ส่วนทางด้านคณาจารย์นิติศาสตร์ หนึ่งร้อยสิบห้า คนนะคะ ก็ไม่เห็นด้วยกับมติของรัฐสภาที่ให้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญค่ะ
ก็เลยมีการรวบรวมรายชื่อเรียกร้องให้รัฐสภายกเลิกมตินี้นะคะ
นี่คืออาจารย์ปริญญาเทวนรมิตกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กแถลงการจาก หนึ่งร้อยสิบห้า คณาจารย์นิติศาสตร์ สิบเก้า สถาบัน
ที่ไม่เห็นด้วยกับมติของสมาชิกรัฐสภา
ที่ยกเอาข้อบังคับการประชุมให้อยู่เหนือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ
ทำให้ไม่สามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำคนเดิมได้
โดยมีเหตุผลประกอบ ห้า ข้อด้วยกัน
ข้อที่หนึ่งค่ะ เหตุที่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด กำหนดว่า
ญัตติที่ตกไปแล้วไม่ให้เสนอซ้ำอีก
เพราะการเสนอยติใช้เสียงสอสอแค่สิบคน
จะทำให้มีการเสนอยติซ้ำมากจนเกินไป
ส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันถูกบรรยัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูลเป็นการเฉพาะ
และต้องมีเสียงรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาพผู้แทนราษดร
คือต้องใช้เสียงสอสอถึงห้าสิบคน
เพราะฉะนั้นการเสนอชื่อนายกจึงไม่ใช่ยติ
ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด

รัฐธรรมนูลไม่ได้ห้ามเสนอชื่อนายกคนเดิม
เพราะฉะนั้นการที่รัฐสภาลงมติให้เสนอชื่อคนเดิมได้แค่ครั้งเดียว
เป็นการเอาข้อบังคับการประชุมมาอยู่เหนือกฎหมายรัฐธรรมนูล

รัฐธรรมนูญมาตราห้าบัญญัติเอาไว้ว่า
รัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
บทบัญญัติไหนของกฎหมาย
กฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใด
ที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูล
ถือว่าบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นใช้บังคับไม่ได้

ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากรัฐสภาตีความข้อบังคับของตัวเอง

ทั้งที่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภานั้น
ถือว่าอยู่ในลำดับชั้นที่ต่ำกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูล
และรัฐสภาเองก็ไม่มีอำนาจที่จะตีความรัฐธรรมนูลด้วย

การลงมติของรัฐสภาไม่ได้ส่งผลแค่กรณีของนายพิธาและพรรคก้าวไกล
แต่มันกลายเป็นบรรทัศน์ที่ผิดพลาดของรัฐสภา
ที่ใช้เสียงข้างมากในการตีความให้ข้อบังคับการประชุมของตัวเองนั้น

คณาจารย์นิติศาสตร์ทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า คนจาก สิบเก้า สถาบัน
ก็เลยเห็นว่ามตินี้เป็นการเอาการเมืองมาอยู่เหนือหลักกฎหมาย
ขัดต่อรัฐธรรมนูลอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ส่งผลไปถึงการสอนนิติศาสตร์ที่ยากจะดำเนินไปโดยปกติ
เลยอยากจะเรียกร้องให้รัฐสภายกเลิกมตินี้ค่ะ อ่า
ทีนี้ถ้าจะพูดในแง่ของการโหวตเลือกนายกครั้งต่อไป
เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่
หรือบุคคลจะเสนอชื่อซ้ำไม่ได้หรือได้อย่างไรก็แล้วแต่
แต่ต้องใช้เสียงเดิมนะฮะณขณะนี้นะครับเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภา
ณขณะนี้นะคือถ้าเขาลบตัวเลขของสวที่ลาออกไป
หรือจะมีสอสอหยุดปฏิบัติหน้าที่อาจจะลงมาก็เหลือสามเจ็ดห้าหรือเนี่ย
ก็อยู่แถวสามเจ็ดห้าสามเจ็ดหกนี่แหละ